เราจะเปิดประตูคือจอดรถเอาไว้เนี่ยจะเปิดประตูลงไปจะเก็บของหรือจะทำอะไรเนี่ย
ต้องดูให้ดีให้ระมัดระวังจริงนะคะ
สามีค่ะพาภรรยาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขี่ไปตามถนนสายเอเชีย
ก็ก้มลงลงจากรถจะวิ่งไปเก็บ
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมรถกระบะเนี่ย
วิ่งมาหลบไม่ทันชนเต็มแรงเสียชีวิตแล้วมันก็แบบมืดมืดหน่อย
ค่ำเมื่อวานนี้เองผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวสุนันพิลาพักอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ร่างกายเนี่ยโชคเลือดเลยแล้วก็มีบาดแผลสาหัสที่ศีรษะด้วยนายพิชัยแย้มเลี้ยงสามีเล่าบอกว่า
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ให้ภรรยาซ้อนท้ายมาจากอ่างทองค่ะจะไปหาญาติที่ปฐุมธานี
ทีนี้จังหวะจุดเกิดเหตุเนี่ยภรรยาทำกระเป๋าร่วงลงกลางถนน
ภรรยาเลยบอกว่าพี่หยุดรถก่อนเดี๋ยวขอไปเก็บกระเป๋า
เขาก็บอกแล้วนะว่าอย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวจอดรถก่อน
แต่ภรรยาไม่ฟังคืออารมณ์ห่วงของแหละกระเป๋ามันหล่นนะเนาะ
รีบวิ่งลงไปเก็บกระบะวิ่งมาก็เบรกไม่ทันนะคะ
ชนร่างอย่างจังไปกระแทกแท่งแบรีเออร์ตกลงไปร่องกลางถนนแล้วก็เสียชีวิตเลย ห้ามแล้ว กวักมือออกมาแล้วก็รถไปจอดแล้วก็หันหลังออกมาแค่นั้น ชนเลย ห้ามแล้ว ชนเลย ครับผม แล้วรถชนนะตอนตอนที่ชนพี่เห็นรถป่ะรถรถรถ มันไม่ทันมันมาหลายคันอะ
ว่าเป็นรถกระบะหรือรถเก่งอะไรสักอย่างเนี่ยสีขาวนะ ด้วยความที่มันเกิดขึ้นตอนกลางคืนนะคะ
คนขับกระบะที่ชนก็คือในธีรศักดิ์พวงทอง
อายุสามสิบเอ็ดปีเขาบอกว่ากำลังขับรถจะไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ

คือเขาเห็นมอเตอร์ไซค์เขาก็พยายามขับหลบแล้ว
แต่กลายเป็นว่าพอหลบมอเตอร์ไซค์ดันไปชนอะไรสักอย่างหนึ่ง

ก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดนี่แหละ